คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปอะค่ะที่กาญจนบุรีที่มีรถไฟพุ่งชนรถเก๋ง
เป็นทางแยกทางตัดทางรถไฟที่ไม่ได้มีไม้กั้นน่ะนะคะครับคนขับรถเก๋งเสียชีวิตคาที่เพราะว่ารถไฟชนไปเต็มเต็ม
กลางรถเลยอะแล้วก็ลากไปอีกหน่อยนึงด้วยคือคนขับรถไฟเนี่ยบอกไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
ว่าเขามีการกดแร่เสียงดังแต่ว่ารถเก๋งก็ยังพุ่งมา
รถไฟก็เลยเบรกไม่ทันอะก็พุ่งชนไปเต็มเต็มแต่อีกมุมหนึ่งค่ะวันนี้
มีคนที่เขาอยู่แถวนั้นชาวบ้านนะคะก็มาให้ข้อมูลอีกมุมหนึ่งครับ
บอกว่าช่วงจังหวะที่เกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงบูดเสียงแตรรถไฟเลย
อ๋อเหรอฮะเขาบอกแบบนี้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นรางรถไฟด้านหลังโรงเรียน
วิสุทธิ์รังศรีอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
รถไฟสายน้ำตกไซโยกธนบุรีขบวนที่สองห้าแปด
เป็นช่างตัดเสื้อ คนขับรถไฟบอกว่าคือขบวนรถเนี่ย
ออกมาจากสถานีกาญจนบุรีตอนบ่ายสามโมงออกมาได้แค่สิบนาที
รถเก๋งคันนี้พุ่งมาคนขับรถไฟเขากดแรยาว
รถเก๋งไม่หยุดก็เลยชนรถเก๋งกลางลำจังลากไปอีกสี่ร้อยเมตร
ญาติของผู้เสียชีวิตก็คือญาติของคนขับรถเก๋ง
ก็มาดูเห็นแล้วโอ้โหตกใจกันจนเป็นลมนะคะ
เราตามเรื่องนี้ให้ต่อคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
จุดตรงนั้นเป็นถนนลูกรังขนาดเล็กไม่มีสัญญาณไฟ
มีแค่ป้ายเตือนระวังรถไฟค่ะ ทางการรถไฟมาเกลี่ยหินทำทางเรียบร้อยแล้วนะคะ
มีบ้านหลายหลังค่ะตรงนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นญาติของผู้เสียชีวิต
ใกล้กับจุดเกิดเหตุมีจอมปลวกขนาดใหญ่
มีสารเจ้าที่ของครอบครัวญาติผู้เสียชีวิตที่สร้างมานานแล้ว
คุณศักดิ์สิทธิ์ทีมข่าวของเราได้คุยกับคนในพื้นที่นะคะ
นายสิริวุฒิพันธ์สนิทอายุสี่สิบห้า
บอกว่า กำลังทำงานอยู่บ้านได้ยินเสียงดังสนั่นเลย
ตอนแรกคิดว่ารถไฟมาเกลี่ยหินเพราะหินกระจายฝุ่นตลบเป็นทางยาว
คือเกือบจะโดนหลังคาบ้านตัวเองพอออกไปดู
เห็นรถเก๋งถูกรถไฟชนแล้วลากไปไกลสภาพรถเก๋งคือถูกบดจนเละ
ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะรถเก๋งรถดับอยู่กลางรางรถไฟ
หรือคนขับรถเก่งมองไม่เห็นว่ารถไฟมาส่วนรถไฟ
นายสิริวุฒิคนนี้ที่บ้านอยู่ใกล้ใกล้บอกว่าเขาไม่ได้ยินค่ะครับ
ไม่ได้ยินเสียงแตรเสียงสัญญาณเตือนเสียงหวูดรถไฟเลย
นางบุญสมบ่อเกิดอายุหกสิบห้าปีพี่สาวของผู้เสียชีวิต
บอกว่าตอนที่ฝุ่นตลบเนี่ยเขาเพิ่งหันไปเห็น
ตอนแรกไม่คิดว่าเป็นน้องชายตัวเองจนชาวบ้านที่อยู่อีกซอย
โทรศัพท์มาบอกก็เลยรีบวิ่งไปดูคาดว่าน้องน่าจะมองไม่เห็นรถไฟ
แคบด้วยหรือไม่ก็รถอาจจะติดร่องหิน
แล้วรถดับออกตัวไม่ทันดวงน้องคงถึงฆาตจริงจริง

ก็เหมือนกระเด็นไปฝั่งนู้นแล้วย้อนมาฝั่งซ้าย

รถไฟนี้มันมาเร็วมากเลยใช่ไหมครับ

เพราะอยู่ตรงนี้ประจำจะรู้ว่าขบวนนี้ขับเร็ว
จังหวะที่มาตรงนี้คือมันยังไงมันมันตกร่องอย่างนี้เลย
เหมือนเขาเบาอะคือรถมันมีสเกิร์ต
ก็อาจจะเบา จะไม่ให้รถโดนคูดหินอะไรอย่างนี้ครับ
อาจจะเบาแล้วรถอาจจะดับขาก็ไม่แน่ใจ
ตรงนั้นเขาเบาเกินย่องอะย่องข้ามอะ
รถไฟก็ มาพอดี

ผมไม่ได้ยินเลยได้ยินแต่เสียงคูดหิน
เสียงหิน ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเสียงบูดได้ยินตอนนู้นแหละครับ
เลยเลยบ้านผมไปแล้ว
ทุกคนก็ไม่รู้ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดนะนะ

แกไปเอาใบเสนอราคาไปให้ลูกชาย
ลูกชายทำงานอยู่ที่ท่ามะขาม
แต่นี่พอให้ลูกแล้วก็กลับกลับก็เอารถมาไว้
อันนี้พอดีช่วงข้ามกลับมาเนี่ย
คือทางมันเป็นอย่างนี้ก็นึกว่าวิ่งข้ามมาเลย
ทีนี้พอหันไปเห็นรถไฟแล้วมันก็
คงจะไม่รู้จะทำไงแล้วอะ

นะเพราะของเขาวิ่งเป็นเวลา
คนเรามันถึงคราวถึงเวลาแล้ว
ส่วนบรรยากาศงานศพค่ะที่วัดชัยชุมพลชนะสงคราม

นายชูชาติบ่อเกิดอายุสามสิบสามปี
ลูกชายของผู้เสียชีวิตบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
พ่อขี่รถจักรยานยนต์มาหา
แล้วก็เปลี่ยนเป็นรถยนต์ที่บ้านญาติ

แล้วก็บอกว่า รถไฟไม่ได้เปิดหวูด

แถวนั้นมีจุดตัดข้ามทางรถไฟอยู่หลายจุด

ก็มองว่าพ่อเองก็อาจจะไม่ทันระวังตัวด้วย
เพราะสังเกตดูคือก้อนหินมันมันจะเป็นเนินไงเขาจะก่อเหมือนมีหินอะขึ้น

เหนือรางรถไฟ อ่าเขาก็สันนิษฐานว่า ติดใต้ท้องมั่งรถไปไม่ได้มั่งผมอะไม่รู้
ก็คือมันก็อาจจะเป็นความผิดของพ่อผมเพราะยังไงเขาทางรถไฟอะนะ

มีเป็นทางของเขาอะแต่มันก็

แต่ว่ามันไปมีอีกที่หนึ่งคือ
ตรงที่รถไฟมันลากพ่อผมไปสุดแล้ว
ดันมีดันมีที่กั้นรถไฟ แต่ว่าในนั้นน่ะมีบ้านอยู่แค่ไม่กี่หลังเอง
ทำไมถึงไปมีตรงนั้นอันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
ทางญาติเองบอกว่าก็ไม่ได้โทษรถไฟเข้าใจว่าก็เป็นทางของรถไฟอยู่แล้วนะคะ
แต่เขาก็แค่ตั้งข้อสังเกตว่าคนขับรถไฟที่บอกว่าส่งสัญญาณเตือนแล้ว
ส่งสัญญาณเตือนหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยครับ